มาดูเรื่องนี้ก่อนครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืน
หนุ่มพนักงานเก็บขยะเขตสาธรณ์
ก็ลองรถจักรยานยนต์กลางดึกแล้วก็ไปพุ่งชน
ประสานงากับกระบะที่กำลังเลี้ยวเข้าซอย
ทำให้พนักงานเก็บขยะคนนี้เสียชีวิตนะครับ
เมื่อช่วงห้าทุ่มที่ผ่านมานะครับตำรวจโรงพักสแหมดำ
พร้อมด้วยแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลสิริราช
เข้าตรวจศพของนายอภิพงศ์วาดเขียนอายุ ยี่สิบเก้า ปี
พนักงานขับรถเก็บขยะเขตสาธรณ์
นอนเสียชีวิตในสภาพแขนขาหัก
ที่เกิดเหตุก็คือบริเวณปากซอยสมดำสิบสี่เขตบางขุนเทียนนะครับ
ใกล้กันก็พบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าแต่งซิ่งไม่
ทะเบียนสภาพล้อหน้าเนี่ยพังแล้วก็มีรถกระบะอิซูซุสีบรอนมีร่องรอยถูกเฉี่ยวชนไฟหน้าของรถกระบะเนี่ยแตกกันชนฉีกขาดนะครับคนขับรถกระบะได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยกู้ภัยก็นำส่งโรงพยาบาลสหวิทยาการมะลิแล้วนะครับ
ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่าเห็นนายอภิพงศ์
ขี่รถจักรยานยนต์วนไปวนมาบนถนนสแหมดำ
คาดว่านายอภิพงศ์กำลังลองรถแต่งอยู่
แล้วก็เกิดพุ่งชนประสานงากับรถกระบะ
ที่กำลังขับเข้าซอยสแหมดำสิบสี่
ตำรวจจะได้สอบปากคำคนขับรถกระบะอีกครั้ง
ว่าสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไรนะครับ
มาดูอุบัติเหตุอีกที่ที่จังหวัดนนทบุรี
มีเหตุรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถตู้

โดยเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นที่ถนนสายสาม
ในอำเภอบางบัวทองเมื่อเวลาหนึ่งทุ่มเมื่อคืนนี้
ผู้เสียชีวิตก็คือนายชัยชนะแก้วกัณหา
เป็นช่างเฟอร์นิเจอร์อายุ สี่สิบสี่ ปีนะครับ

มีนายสยามผ่องโสภาเป็นคนขับ
เล่าให้ฟังบอกว่ากำลังขับรถมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ
พอมาถึงที่เกิดเหตุรถมันค่อนข้างติดเพราะว่ามีการก่อสร้างสะพานข้ามแยกสักพักนะฮะก็ได้ยินเสียงดังจากท้ายรถคิดว่ามีคนเนี่ยขับรถมาชนแน่นอนพอลงมาดูครับ
นายชัยชนะนอนแน่นิ่งอยู่บนถนนแล้วก็เลยรีบแจ้งตำรวจ
แล้วก็กู้ภัยมาช่วยเหลือแต่ก็ยื้อชีวิตไม่ทันนะครับ
ตำรวจโรงพักบางบัวทองสันนิษฐานว่า
ผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็ว
ทำให้เบรกไม่ทันชนท้ายกับรถตู้ที่กำลังชะลอ

โดยจะได้สอบปากคำคนขับรถตู้อย่างละเอียดอีกครั้ง
เพื่อสรุปสำนวนคดีต่อไปครับ